จริงผมตั้งใจจะช่วยอุดหนุนเสื้อที่คุณเบิร์ตทำนะ

เพราะว่าหลังจากที่คุณเบิร์ตเนี่ยนะบอกว่า
เนี่ยจะทำเสื้อขายมีพันตัว

จองเต็มมากคนแบบแห่ไปสั่งจองกันเพียบเลย

คือคนแบบทักไปเยอะมากจนต้องแบบปิดแล้วนะไม่ได้

เนี่ยแล้วคุณดูสิเห็นความตั้งใจของคุณเบิร์ตเลย
คือคุณเบิร์ตสกรีนเสื้อเอง
แล้วให้ดูแบบดูสีเทียบสีต่างเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วเป็นลายที่ออกแบบร่วมกันกับคุณแตงโมด้วย

นะครับนะฮะนี่ฮะคุณเบิร์ตเขาก็
คือก่อนหน้านี้มีการโพสต์ในอินสตราแกรมส่วนตัว

โพสต์ขายเสื้อทำเองหนึ่งพันตัว

อยากใส่อยากอุดหนุนเหลือเกินแต่ไม่ทันนะฮะ
โดยเสื้อนี้นะฮะคุณเบิร์ตเนี่ย
เขาก็ช่วยกันออกแบบกับคุณตังโม

แต่ยังไม่ได้ทำลงมือทำด้วยกันก็มาจากไปซะก่อน
นะก็มีทั้งเสื้อยืดคอกลมสีขาว
ตรงกระเป๋าด้านหน้าซ้ายก็มีสกรีนเนี่ยเห็นไหม
แต่คุณดูด้านหลังสิ ใหญ่เลยเท่เลยค่ะ ใหญ่ไหม
อันนี้เป็นฟ้อนต์แบบว่าเออแนวหน่อยเนาะ

หมายความว่าคนที่จะอุดหนุนจะซื้อไม่ได้แล้ว
คือเหมือนว่ามันเต็มแล้วคนเข้าไปเยอะแล้วก็ซีเอฟกันไม่ทันอะเนาะ
องกันไม่ทันนะแล้วก็บอกว่ากำลังทยอยตอบไลน์นะครับ
บอกว่ารอนะรอนะอยากสั่งอีกจะแอดไปสั่งอีก

นะฮะเสื้อเนี่ยอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปว่าตัวหนึ่งหกร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าขายหมด หนึ่งพัน ตัวก็จะได้เงินประมาณ หกแสนเก้าหมื่น บาท
เออนี่เอาจริงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ตนะ
เพราะว่าอย่างพี่เอสุภาชัยก็ถามแล้วว่าอยากเข้าวงการไหม

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งใจคือจะขายชุดเรส

ผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมจะอุดหนุนคุณเบิร์ต